มาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะได้เวลามาเช็คราคาสินค้าในตลอดตลาดกันแล้วค่ะ
ใครหลายคนกำลังเตรียมไปจับจ่ายซื้อของในตลาด

เราจะเริ่มเช็คราคาสินค้ากันที่ราคาปลากันก่อนนะคะ
ปลาหลากหลายชนิดค่ะมาเริ่มกันที่ปลานินนะคะ
ราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
ปลาทูนึ่งกิโลกรัมละแปดสิบบาท
ปลาสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ส่วนปลาช่อนเลี้ยงกิโลกรัมละ๑๔๕บาทค่ะ
ใครไม่อยากกินปลาอยากจะมากินเนื้อมาเช็คราคาเนื้อสัตว์กันนะคะ
หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ส่วนสะโพกไก่หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองนั่นเองนะคะ
ได้เช็คราคากันแบบนี้แล้วก็จะได้เตรียมเงินถูก
แล้วก็ไปซื้อของกันให้สบายอกสบายใจนะคะ